ยังอยู่กับสถานการณ์น้ำนะฮะไหลทะลักพัดซัดพัทลุงฮะ
แล้วมาอย่างกับซึนามิเลยมาทีพังเสียหายไปหมดเลย
แล้วมีรีสอร์ทของนักร้องลูกทุ่งคนดังพังด้วยครับ
ก็คือรีสอร์ทของพี่เอกชัยศรีวิชัยพังไปตามๆกันเหมือนกันครับ
อันนี้รีสอร์ทนะให้ดูรีสอร์ทก่อนพี่เอกไลฟ์ด้วย
หลังจากที่น้ำพัดรีสอร์ทพี่เอกพังไปแล้วและห้องพักพี่เอกพังตามไปด้วยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของตำบลลำสินอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวินาทีนั้นคือตีหนึ่งตีหนึ่งพอดีพอดีของคืนวันที่สองธันวาคม
พี่เอกทำอะไรอยู่พี่เอกกำลังนอนพักอยู่นอนพักอยู่คนเดียว
หลังจากนั้นมาพอน้ำมาตุ้มเหมือนซึนามิฮะ
พี่เอกบอกว่าตกใจมากแล้วไม่มีใครอยู่มีพี่เอกอยู่คนเดียว
พี่เอกต้องโทรไปขอความช่วยเหลือจากจากผู้จัดการ แล้วผู้จัดการอยู่ไหน สองร้อย เมตร
เมตรฮะไม่รู้จะทำไงครับพี่เอกต้องเอาตัวเองเนี่ยออกไปจากห้องพักก่อน
ดังนั้นพี่เอกก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรแล้วฮะเอากุญแจรถไปอย่างเดียว
มีเสื้อกับกางเกงตอนนอนกางเกงในไม่ต้องใส่
พี่เอกพูดเองไม่ใส่กางเกงในคือหนีน้ำหนีตายกางเกงในก็ไม่ใส่
ต้องหนีกันอุตลุดแบบนี้ครับพอหนีออกไปเนี่ยตอนน้ำมันมาแรกนะมันยังไม่รุนแรง
แต่หลังจากนั้นหลังจากที่ขับรถออกไปจากพิกัดรีสอร์ทแล้วห้านาที
หันมาดูอีกทีน้ำมันคือซึนามิพัดพาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในห้องของพี่เอก
พังทลายเสียหายไปหมดเลยพี่เอกเลยต้องมาไลฟ์ให้ดูว่า
ตอนหลังจากเกิดเหตุแล้วพี่เอกมีเสื้อกางเกงกางเกงในไม่มี
มีรถของพี่เอกอย่างเดียวเท่านั้นฟังพี่เอกชัยศรีวิชัย

บ้านบ้านพังหมดแล้ว
ผมไม่ได้อะไรเลยมาได้แต่เสื้อได้แต่ชุดที่ใส่อย่างเดียว
รถพังหมดสี่คันรถจมน้ำหมดแล้วครับ

คือแบบมันแรงจนแบบว่าเอาไม่ทันเลยครับ

แล้วเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่าไอ้บานประตูกระจกอะ
พอน้ำมันท่วมข้างนอกเราเปิดประตูไม่ออก
ใช่เหมือนรถจมน้ำอาการเหมือนรถจมน้ำนะ
ทุกอย่างมันบีบอัดเข้ามาหมดไงน้ำ มันรวดเร็วมาก
นี่คือน้ำป่าไหลหลากนะฮะรุนแรงขนาดไหนขนาดรีสอร์ทพี่เอกขนาดห้องนอนของพี่เอกยังพังเสียหายยับเยินและหลังจากนั้น
มาก็มาสำรวจความเสียหายโอ้โหพังไปทั้งหมดแล้ว

นี่เหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ของสถานการณ์น้ำ